ไปบอกตำรวจไซเบอร์บอกเขาไม่รู้ไม่เห็นนะ
เกี่ยวกับเรื่องการซื้อรถผิดกฎหมายไม่รู้จริง
ชื่อนัทธวุฒิสุวรรณรัฐเนี่ยผมก็เพิ่งรู้

มอบให้พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกยึดเอาไว้ได้
จากกรณีมีคนผู้ต้องหา
เจาะระบบเปลี่ยนแปลงข้อมูลสวมทะเบียนรถของกรมการขนส่งทางบก
ลงมานักข่าวเขาพยายามถามถามถามครับ
ตำรวจไซเบอร์เขาเชิญมาสามคนนอกจากมาริโอแล้วก็มีในกล้องแล้วก็
พี่ชายของในกล้องซึ่งในกล้องเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่ขายรถให้กับมาริโอ มาริโอบอกว่าก่อนหน้าเคยซื้อเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจนะครับจากในกล้องและสนิทกันสนิทกันไว้ใจกันรู้จักกันมาสองปีแต่ไม่เคยซื้อรถกันนะ ในกล้องเนี่ยมาเสนอขายเมอร์เซ อืมค่ะอืม
มาริโอนะครับ เนี่ยฮะรถที่เขาสะสมไว้นี่นี่หน้าตาเป็นอย่าง นี้ดอม เออราคาล้านห้าเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา อ๋อคันนี้เออ
แล้วตัวมาริโอเองก็ยังไม่ได้เห็นตัวรถหรอก
แต่ด้วยความชอบวางมัดจำก่อนห้าแสนเลยครึ่งหนึ่ง

แล้วก็กำหนดไว้หกสิบวันจะต้องส่งมอบรถ
ระหว่างนั้นมีการโอนชื่อในเล่ม
แต่เมื่อมาถึงกำหนดอ้าวทำไม ไม่ได้ลดอะ
ไม่ได้ลดก็เลยคืนเงินมัดจำกันนะฮะให้มาริโอแล้ว
แต่ไอ้ชื่อผู้ครอบครองรถที่ไปทำกันไว้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไงนะครับ
ส่วนประเด็นที่เล่มทะเบียนรถเนี่ยมีชื่อของมาริโอเป็นผู้ครอบครองคนสุดท้าย
กรมการขนส่งทางบกยังไม่อนุญาตให้เปลี่ยนแปลงการโอนทะเบียนนะ
เพราะเดี๋ยวต้องตรวจสอบย้อนหลังก่อนว่ามีใครเคยเป็นผู้ครอบครองบ้าง
จากการสอบสวนเบื้องต้นเชื่อว่ามาริโอน่าจะไม่ได้จงใจซื้อรถสวมทะเบียนหรอก
แต่จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไม่มีเจตนาซื้อรถเถื่อนครับ